ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ท
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับอาชีพและฐานะอาจจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกสถานะทางสังคม
แต่ไม่ใช่สิ่งที่บ่งบอกถึงคุณค่าความเป็นมนุษย์
ครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ
ประกอบอาชีพที่คนส่วนใหญ่เบือนหน้าหนี
แต่จิตใจของพวกเขามีเมตตาและขาวสะอาด
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
มื้อที่ชีวิตมืดมิดที่สุด
คือมื้อที่ครอบครัวบ่มีเงินจักบาท
บ่มีเงินค่าไฟจนต้องถูกตัดไฟ
แล้วที่เสียใจที่สุดคือบ่มีเงินซื้อนมให้หลานกิน
ถึงฉันสิเคยท้อส่ำใดแต่ฉันก็บ่เคยถอยจ้ะ
ถึงฉันสิเหนื่อยแค่ใดแต่ฉันก็หยุดบ่ได้
ต้องหาเงินมาเลี้ยงหลานจ้ะ
แล้วก็ต้องหาเงินมาส่งเสียหลานให้มีอนาคตที่ดีกว่าฉันให้ได้
ครอบครัวฉันอยู่ด้วยกันสี่คน

มีแฟนฉันตะบุญ อยู่ด้วยกันมาสิบห้าปีแล้วล่ะจ้ะ
แล้วมีหลานสองคน มีน้องบิว เป็นลูกของลูกสาวจ้ะ
แม่เขาเสียตั้งแต่เขาอายุสี่ขวบ
หนูเป็นหลานของยายแขก ซึ่งแม่ของหนูเป็นลูกสาวคนโตของยาย
แม่ก็มาเสียไปตอนที่หนูอยู่อนุบาลสอง
พอแม่เสียไปพ่อก็ทิ้งหนูไป
ยายก็เป็นคนเลี้ยงหนูตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วก็มีตาบุญซึ่งไม่ใช่ตาแท้ๆของหนูเลี้ยงมาด้วย
ส่วนหลานอีกคนนึงชื่อน้องข้าวฟ่าง ลูกของลูกชาย

หูไม่ได้ยินตามองไม่เห็นคออ่อนนั่งไม่ได้คานไม่ได้
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สักอย่าง
หนูก็จะช่วยดูแลน้องข้าวฟ่างค่ะ
ชงนมให้น้องกินทำกายภาพบำบัดให้น้องค่ะ
ฉันสองคนตายายมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
เวลาไปเก็บขยะก็ไปทั้งบ้านครับสี่คน
เอาน้องบิวน้องฟ่างไปด้วย
ก็จะให้เขาสองคนนั่งอยู่กระต๊อบที่ข้างบ่อขยะ
สงสารเขาอยู่ ทั้งมันร้อนทั้งแมงวัน
กลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นแต่ก็จำเป็นต้องพาไปด้วยจ้ะ
เป็นห่วงไม่กล้าปล่อยทิ้งไว้ที่บ้านสองคน
บ้านอยู่ทางเปลี่ยวอยู่หลังเดียวกลางป่ามัน
ป่ายูคาเป็นห่วงหลาน
เวลาไปเก็บของเก่าที่บ่อขยะ
เหม็นก็เหม็นร้อนก็ร้อนแต่ก็ต้องทน

วันหยุดเสาร์อาทิตย์หนูก็จะไปหางานทำ
หนูจะไปรับจ้างโดยการกู้มันค่ะ
ช่วงไหนไม่มีขยะหรือว่ามันทำไม่ได้
ยิ่งหน้าฝนนี่ยิ่งออกไปไม่ได้
ตาบุญก็ไปหาอาชีพเสริม
พอไปเก็บขยะไม่ได้ก็ไม่มีตังค์ใช้
แล้วก็บางทีก็ไปทอดแห
หาปลาอย่างนี้ก็พอได้กินพอได้ซื้อกับข้าวครับ
เวลาไปหนูก็จะช่วยถือกระคุใส่ปลา
ทุกวันนี้ชีวิตครอบครัวมันกระท่อนกระแท่น
น้องบิวไม่ได้เงินไปโรงเรียนก็มี
เป็นครูสอนนาฏศิลป์ของของน้องบิวค่ะ
เขาจะเรียนวิชาการเรียนดีมาก
แล้วก็มีความมุ่งมั่นทางด้านนาฏศิลป์

เวลาเพื่อนไปซื้อขนมบิวไม่ได้ไป
ครูเขาเห็นหนูไม่มีเงินซื้อขนมกิน
ครูเขาก็จะให้หนูไปพับผ้าไปกวาดห้องให้
แล้วก็ให้เงินมาซื้อขนมกินค่ะ

แต่ถ้าให้ไปเฉยๆเนี่ยเขาจะไม่รับเลย
บางทีก็ไม่มีเงินซื้อนมให้น้องเขาฟ่าง

ให้เขาได้ต่อชีวิตสักวันหนึ่ง
เราก็เลยให้ไปโดยไม่คิดว่า

เวลาครอบครัวไม่มีตังค์ไม่มีรายได้
ค่าน้ำก็มาค่าไฟก็มา
เครียดเคยทะเลาะกันรุนแรง
นาดไล่ตะบุญเขาออกจากบ้าน

รู้บ่หลานบ่มีนมกินน่ะ
หาแบบใดหาเบิดมือยังคำแท้
อย่ามายืนให้เสียอารมณ์หลายกว่านี้นะ
ไปเลย ไป

พอทะเลาะกันแล้วผมเดินออกจากบ้านไป
เดินกลับบ้านห้วยแถลง สี่สิบห้ากิโล
เขาไปจากเราแล้วเราก็เลยคิดได้ว่า

เขาไม่กลับมาเราจะอยู่ยังไงกับหลาน
บางทีก็มีช่วงที่หาเงินไม่ได้เลย
มันไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ
ต้องไปขอเทียนพรรษากับหลวงพ่อมาจุด

ต้องหากระดาษมาพัดวีให้หลาน
ก็จะใส่ชุดนักเรียนยับๆไปโรงเรียนค่ะ

ก็จะมีชั้นเด็กๆกว่าค่ะมาล้อหนูว่า
ใส่เสื้อยับมาโรงเรียนที่บ้านไม่มีไฟ
โดนตัดหม้อไฟไม่มีเงินจ่าย

ทำไมบ้านเรามันลำบากจัง
อย่างน้องบิวเนี่ยจะไม่ค่อยมีชีวิตที่เป็นส่วนตัวเลย เขาจะอุทิศตนเพื่อเพื่อครอบครัว เพื่อตาเพื่อยายเพื่อน้อง เป็นไงบิว เป็นยังไงลูก เข้าไปลองกับเพื่อนก่อนไหม
บิวไปบ้านบ่มีคนเลี้ยงน้องบ่ต้องเรียนดอกนาฏศิลป์น่ะ
หนูก็ได้ยอมเสียสละในสิ่งที่หนูรักคือการเรียนนาฏศิลป์ก็เลยต้องได้ออกมาช่วยตากับยายเลี้ยงดูน้องค่ะ
เสียใจค่ะเสียใจมากด้วยแต่หนูก็ต้องเก็บความผิดหวังไว้ในใจ
ปีนี้หนูก็จะจบม สาม แล้ว กังวลค่ะว่าหนูจะได้เรียนต่อกับเพื่อนไหม
จะมีเงินสักก้อนหนึ่งเอาไปซ่อมรถ
เราก็ไปเก็บของเก่าไม่ได้
แล้วก็อยากจะมีเงินเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หลานเรียน
ตามที่เขาคาดหวังไว้
อนาคตได้ทำงานทำการเขาจะได้ดูแลน้อง
ขอต้อนรับครอบครัวของยายแขกนะครับจากจังหวัดนครราชศรีมาครับสวัสดีครับ

ยายเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเคยมีครอบครัวมาก่อน ที่จะมาพบรักกับตาบุญ
แล้วตอนนั้นยายมีลูกมากี่คน

ในสามนั้นก็คือแม่ของน้องบิวก็คือเป็นลูกคนโตแต่ว่าได้เสียชีวิตแล้ว

ตั้งแต่น้องบิวอนุบาลสองจ้ะ
สรุปว่าบิวก็คือโตมากับยายเลย
ส่วนอีกคนนึงนั่นก็คือน้องข้าวฟ่างข้าวฟ่างนี่เป็นลูกของ

ฟ่างนี่เกิดมาก็ไม่สมบูรณ์
จ้ะกระดูกทาง เอวถึงคอนี้อ่อนหูไม่ได้ยินตาฝ้าฟาง

แล้วรู้ตอนไหนว่าน้องตาไม่เห็นหูไม่ได้ยิน
น้องจะแปดเดือนแล้วจ้ะ ไม่มี ไม่มีกิริยาโต้ตอบอะไรเลยค่ะ
แล้วตอนไปหาคุณหมอคุณหมอว่าน้องสรุปว่าน้องเป็นอะไรครับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงจ้ะสมองขาดออกซิเจนด้วย

ไปตามที่หมอนัดไปบำบัดก่อนกายภาพ
แต่หมอมีใบส่งตัวเข้าที่ตัวเมืองก็ไม่ได้ไป
เป็นปีแล้วไม่มีตังค์
ตอนนี้หยูกยาน้องก็ไม่มีกิน

ห่วงอะไรในตัวของน้องข้าวฟ่างมากเลยตอนนี้ครับ

แล้วก็อยากให้น้องเขาช่วยเหลือตัวเองได้มั่ง
หยิบข้าวใส่ปากได้มั่ง เดินเข้าห้องน้ำได้มั่ง
ยายทำอาชีพเก็บของเก่าแบบนี้มากี่ปีกี่เดือนแล้วครับเนี่ย

เห็นบอกว่ามีภานะคู่ใจ
ก็คือซาเล้งเก่าคันหนึ่ง

ก็เลยต้องออกรถกระบะคันหนึ่ง น้อง

จำได้ไหมว่าให้มาเท่าไหร่ สองหมื่น

เพราะว่าที่ วิ่งเร็วมันจะเป๋ข้างทางเลยครับ
มันจะไปเลยเหรอบังคับไม่อยู่

แต่ตอนนี้ก็เลยต้องมาซ่อมอีกคันนี้นะ
ที่หาเงินได้มาก็ต้องมาซ่อมบ้างอะไรบ้างนะครับ
แล้วเวลาไปนี่เห็นบอกว่าก็ต้องพาหลานไปด้วย
ตาไปคนเดียวก็เป็นห่วงตา
ก็เอาหลานไปด้วยห่อข้าวไป
ถ้าเอาหลานไว้บ้านสองคนก็เป็นห่วง

วันไหนถ้าไม่ได้ไปก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนหลานสองคนที่บ้าน
แล้วเวลาหิวข้าวหิวปลากันกินอะไรกันนะลูก

บางทีเห็นขนมเขามาทิ้งใหม่ก็แกะให้หลานกิน
ตายายก็กินด้วยลูกก็กินด้วย

ตอนที่แบ่งให้หลานกินตารู้สึกยังไงบ้างครับ
น้อยใจตัวเองทำไมเป็นอย่างนี้
เสียใจด้วยที่ให้หลานกินแบบนี้
เห็นบอกว่ามีบางวันโดนตัดไฟด้วย
โดนมาสองสามครั้งแล้วค่ะ
แล้วพอโดนตัดไฟทำยังไงกันล่ะครับ
ไปขอเทียนพรรษากับหลวงพ่อที่วัดมาจุด
พอตอนกลางคืนก็จะเปลี่ยนกันกับตา

ตาเอาตัวเล็กฉันก็เอาเจ้าบิวโบกคนละคน

ตื่นขึ้นไอ้ตัวนี้เหงื่อแตกเลย
บิวห่วงอะไรท่านบ้างตอนนี้
ห่วงว่าถ้าท่านทำงานหนักแล้วจะป่วยค่ะ
กลัวถ้าไม่มีท่านแล้วจะอยู่ไม่ได้ค่ะ
วันนี้บิวมีอะไรที่อยู่ในใจ
ที่อยากจะบอกกับพ่อแม่ที่แสนดีที่นั่งอยู่ตรงหน้าของเรา

อกจากจะช่วยตากับยายทำงานทุกอย่างไม่เคยรังเกียจ

เห็นบอกสอบได้ที่หนึ่งที่สองเกือบทุกปีเลยเหรอครู

แต่การเรียนไม่เคยตก
และมีมีความสามารถพิเศษ ซึ่งเป็นความสามารถพิเศษที่เขาใช้ความพยายามด้วยตัวเอง
จริงเขาไม่ได้มีแววหรือว่ามีพรสวรรค์ทางด้านนาตสินนะคะ
แต่เขามาเพราะเขาความชอบของเขาและด้วยความพยายามของเขา
ก็เลยฉายแววด้วยตัวของเขาเอง
แล้วครูมารู้ได้ยังไงว่าครอบครัวของน้องบิวเนี่ยเขาลำบากอย่างนี้

ประมาณช่วงปลายปลายของมหนึ่ง บิวมาขอลาออกจากนาฏศิลป์
ก็เลยทำให้เราสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร

เขาให้ผลว่าเขาต้องไปดูน้องเขาไม่มีเวลามาซ้อมลำหลังเลิกเรียน
ต้องช่วยที่บ้านทำงานที่บ้านไม่มีคนดูน้องค่ะ

เสียดายค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่หนูชอบด้วยค่ะ
ครูปลายเขาไม่ทิ้งนะฮะเขาไม่ทิ้งนะเขาพยายามที่จะเรียกบิวอะ
เพราะว่าบิวเองเนี่ยให้สตังค์เขาเขาไม่รับ

ครูปลายก็เลยต้องหากลวิธีต่าง
ให้เงินแล้วแกไม่เอาเพราะฉะนั้นบิวมาทำอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในห้องนาฏศิลป์นะคะก็คือทำความสะอาด
แล้วก็เก็บผ้าพับผ้าที่เป็นที่ซักแล้วแล้วยังไม่ได้พับประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ให้เป็นค่าขนมไปอันนั้นเอาต้องทำงานแลกเงินครับ
แม่คุณ อยู่บ้านหลังนี้มาเนี่ยจริงแล้วก็ใช้ชีวิตมาก็คือสิบกว่าปีนะตาเนอะ สิบหก

รักหลานคนนี้มากไหมรักลูกคนนี้มากไหม

ทุกวันเลยครับพ่อรักและบิว

เห็นบอกเคยทะเลาะกันด้วยแรงสุดขนาดไหน
ไล่ออกจากบ้านจ้ะ เดินเดินออกบ้านไปห้วยแถลง

แล้วตอนเขาไล่ออกจากบ้านรู้สึกยังไงครับตอนนั้นน่ะ
คิดอยู่ทำไมถึงเป็นอย่างแบบนี้นะ

ไปเรื่อยไปเลย
พอเขาออกจากบ้านไปมาสักกี่ชั่วโมงได้ถึงได้สติ

เหงาก็เลยลูกก็หลับหลานก็หลับ
ถ้าเขาไม่กลับมาเราจะทำยังไงก็เลยโทร

คือเขาจะเป็นคนห้าวอย่างนี้เหรอคุณยาย

เดี๋ยว อ้ายกินข้าวก่อนสายๆเดี๋ยวอ้ายกลับ
เออแล้วตากลับกี่โมงกลับยังไง

เดิน เดิน พอดีเขาเอารถมาตาม
พอดี เอารถมา ใช้เด็กข้างบ้าน
รถให้กูแน่นี่ กูสิพาไปตามพ่อใหญ่
แล้วตั้งแต่วันนั้นมาขอโทษขอโพยเขาไหมยาย

ถึงกับเด็ดดอกไม้ใส่ขันไปเลยเหรอ?

ด่าเขา ออกขั้น แบบ

เขาถึงได้บอกไงบอกว่าลิ้นกับฟันเนอะ

ยายคิดว่าจะนำเงินไปทำอะไรก่อนเลยครับ
เก่าอะเนอะมันก็ต้องเก็บไปบรรทุกไปขาย มันก็ไม่มีรถบรรทุกไปขายเลยค่ะ ถ้าเราเก็บมากองไว้ที่หน้าบ้านมันก็จะรกอยู่หน้าบ้านอย่างนั้น ก็ต้องเอาไปขาย คุณผู้ชมครับ
คุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง
อยู่ที่คุณงามความดี
ในการได้จุนเจือผู้อื่นด้วยใจจริง

ยายแขกนะครับและครูปลาย

ให้คนดีที่ยืนอยู่ตรงนี้
สี่คนสามารถพิธีโจทย์ได้

เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต

สี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิต
สูงสุดหนึ่งล้านบาท

ล้านบาทได้กลับบ้านในวันนี้แน่นอนนะครับ

แขกมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องเนี่ยยายมั่นใจเรื่องไหนยายตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งปลาร้าสับ
เรื่องที่สองพุ่มพวงดวงจันทร์
เรื่องที่สามบุรีรำยูไนเต็ด
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นมสาม

เรื่องปลาร้าสับครับ
ปกติยายทำปลาร้าสับบ่อยไหมครับ

จริงแล้วนี่ปลาร้าสับเนี่ยทำยากไหมยาย

ลับของความอร่อยของเมนูปลาร้าสับเนี่ยมันอยู่ที่ไหน

ปลาร้าถ้าปลาร้ามันไม่เหม็นมากมันก็
มันอยู่ที่เขาปรุงมาแล้วเหมือนกันจ้ะ
ในตัวปลาร้าด้วยนะอันนั้นคือใจหัวใจสำคัญเลยนะครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็มีเครื่องเคียงเต็มเลยนะครับ
ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะมะเขือผักแก้มก็มีนะครับ
แตงกวาถั่วฝักยาวมีกระเทียมมีพริกมีหอมแดงให้หมดเลยนะครับ

ขอเชิญตามมาเป็นผู้ช่วยครับ
เดี๋ยวช่วยกันสับปลาร้าก็แบ่งหน้าที่กัน
ตาน่าจะเป็นคนสับปลาร้าแล้วแหละนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเครื่องปรุงก็สับนะครับ
แล้วยายก็หน้าที่หั่นผักไปก่อน
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ
ปรุงปลาร้าสับและจัดจานด้วยผักแกล้มห้าจานภายในเวลาสามนาที
ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะ
เพราะการสับปลาร้ามันต้องใช้เวลาอยู่จ้ะ
แต่ก็จะสู้เต็มที่ค่ะสู้จ้า พร้อมไหมฮะ ครับ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
สับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราก็กลัวมืออะแล้วตอนที่ไปหยิบไปหยิบนั่นน่ะกลัวยายกำลังหั่นหั่นหั่นหั่นอยู่อะแล้วคว้ามือไปหยิบไปไปกระชากออกมาเลยหยิบ เป็นไงบ้างเ ป็นไง ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นเลยครับ
ตอนนี้คิดว่าทำได้ไหม บอกกับเขาที่ทำได้ไหม ได้จ้ะ ได้ก็ได้ เอาได้ก็ได้ได้ก็ได้ก็ขอให้ได้นะครับแล้ว
ให้โชคดีนะครับขอบคุณสำหรับผู้ช่วยมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ยายครับยายยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องบิวและจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบิวขึ้นมาตอบครับตอนนี้ น้องบิวจ้ะ
ด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์บุรีรำยูไนเต็ดบ้าน

ด้วยนะแต่ภาษาไทยระดับชั้นมสามนี่คือคำ
คำประพันธ์ประเภทใดที่บังคับวรรณยุค

ตัวเลือกที่หนึ่งโครง

ข้อนี้หนูไม่ค่อยมั่นใจค่ะ เพราะว่า
หนูเคยเรียนแล้วแต่ไม่ได้เจาะลึกมาก แต่ก็เต็มที่ค่ะ
ขอตอบตัวเลือกที่สองฉันค่ะ
ตัวเลือกที่สองฉันครับ
ขอให้โชคดีนะบิวนะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันทั้งหมดเลยนะลูกหลังจากที่ตอบครบแล้วสี่ข้อนะครับ

บิวครับจะเลือกใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ครูปลายแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ครูปลายขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์

พุ่มพวงดวงจันทร์ครับขอเชิญครูปลายครับ
ลูกศิษย์เลือกให้โดนใจไหมครับครู
ค่ะก็ พอได้ค่ะ

ชอบค่ะเพราะว่า ฝึกร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่เด็กค่ะ

จริงแล้วใช้ประกวดทุกเวทีไหมเพลงนี้
ไม่ค่ะแต่ว่าเป็นเพลงแรกที่เริ่มฝึกหัดร้องเพลงลูกทุ่ง

พี่พึ่งเนี่ยจริงแล้วเป็นคนที่เป็นต้นฉบับนะ
และเป็นต้นแบบแล้วเพลงของพี่พึ่งเนี่ย
ก็ใช้ให้ลูกศิษย์ลูกหาและรวมทั้งรุ่นพวกเราเนี่ย
มาทำมาหากินนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ถือว่า

คงจะไม่พ้นประวัติของพุ่มพวงดวงจันทร์

ถูกต้องครับเอาละครับคำถามของเรื่องนี้ คือ
พุ่มพวงดวงจันทร์เกิดวันใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง สี่ สิงหาคม สองพัน
ตัวเลือกที่๒ สี่ สิงหาคม สองพัน
ตัวเลือกที่สาม สี่ สิงหาคม สองพัน
ตัวเลือกที่สี่ สี่สิงหาคม สองพัน
ก่อนจะมารายการก็ได้ศึกษามาคร่าวๆ
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้ก็รู้สึกว่า ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ
เพราะว่าประวัติในบางส่วนเราก็ไม่ค่อยแน่ใจ
ขอตอบข้อที่หนึ่งค่ะ สี่สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่ง สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่ครับ

ครูปายจะเลือกเรื่องไหนให้ตาบุญขึ้นมาตอบครับในตอนนี้

ขอเชิญตะบุญมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับตา

เห็นบอกว่ามีเด็กเล็กในบ้านด้วย
เขาอ้อนที่จะซื้อของเล่นของอะไรอย่างนี้ไหม?

ก็เก็บได้ที่เขาทิ้งแล้วเนี่ยนะครับ

แล้วตรงไหนที่มันพังบ้างอะไรก็มาซ่อมเหรอตาเหรอ?

แล้วของเล่นชิ้นนี้เป็นของใครครับตา

ด้านข้างรถนั่นน่ะรถคันนี้นะครับเป็นรถของเล่นนะที่เขาทิ้งแล้วนะตาเนอะ

แต่นี่ด้านข้างของรถเนี่ยมีรูปสัตว์ต่างเคยสังเกตไหมครับ

เก็บมาเองด้วยนะแล้วก็มาเช็ดมาถูเองนะ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะ
มันจะมีรูปสัตว์ต่างหน้าตาเนี่ยตรงนี้นะครับทั้งสองข้างเลย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ด้านข้างรถคันนี้
ไม่มีตัวการ์ตูนสัตว์ชนิดใด

ตัวเลือกที่สองฮิปโป
ตัวเลือกที่สามหอยทาก
ตัวเลือกที่สี่แมว

ไม่ได้ค่อยสังเกตที่ข้างๆเลย
ตัวเลือกที่สามครับ หอยทาก
ตัวเลือกที่สามหอยทากครับ

คุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายแขกนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณยายแขกนะครับ
จากจังหวัดนครราชศรีมาว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที
จะเลือกส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนกุญแจก็ได้
หรือมาเพียงท่านเดียวก็ได้แล้วแต่ทางครอบครัวจะตกลงกันนะครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
แล้ววันนี้นะครับจะได้มากได้น้อยคือได้แน่นะครับ

พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะคุณผู้ชมนะ
เรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ เป็นครูสอนนาฏศิลป์ของน้องบิวค่ะเขาจะเรียน

ยนดีมาก แล้วก็มีความมุ่งมั่นทางด้านนาฏศิลป์เราเห็นครอบ
๕๐๐๐บาทแล้วได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอกนะครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกข้อแรกนะครับ ห้าพันบาทแล้วได้

พุ่มพวงดวงจันทร์เกิดวันที่ สี่ สิงหาคม พศสองพัน
ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาธครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของยายแขกนะครับจากนครราชศรีมา
ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก มาลุ้นกันต่อ
นะครับขอให้โชคดีนะครับข้อต่อไปที่ผมจะเฉลย
ผมจะเฉลยจากเรื่องภาษาไทยระดับชั้นมสามครับ

หนูอยู่อนุบาลสองยายก็เป็นคนเลี้ยง
แล้วก็มีตาบุญเลี้ยงมาด้วย

วันหยุดเสาร์อาทิตย์หนูก็จะไปรับจ้างโดยการกู้มันค่ะ
คำประพันธ์ประเภทใดที่บังคับวรรณยุคเอกโท

แล้วเราไปลุ้นหนึ่งแสนบาทและหนึ่งล้านนะครับ

ผิดนะครับ

คือคำประพันธ์ประเภทที่บังคับวรรณยุคเอกโทนะครับ

ซึ่งเอกโทในบาทแรกเนี่ยอาจจะสลับที่กันได้

ให้ใช้คำตายแทนเอกได้นะครับ

ยังได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งดอก

ฉันสองคนตายายมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
เวลาไปเก็บของเก่าที่บ่อขยะ
เหม็นก็เหม็นร้อนก็ร้อน

ถึงฉันสิเคยท้อส่ำใดแต่ฉันก็บ่เคยถอยจ้ะ
ถึงฉันสิเหนื่อยแค่ใดแต่ฉันก็หยุดบ่ได้

แล้วก็ต้องหาเงินมาส่งเสียหลานให้มีอนาคตที่ดีกว่าฉันให้ได้
ปรุงปลาร้าสับนะครับแล้วจัดจานด้วยผักแกล้ม
จำนวน ห้าจานภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

เก่งเก่ง

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทียี่สิบสามวินาทีครับ

แต่นี่ต้องมีผู้ช่วยต้องยกความดีให้กับคุณตาไหม

เอาละฮะตอนนี้ทำไปได้แล้วนะครับ

ครอบครัวของคุณยายแขกจากจังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับ
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

แต่ยังมีเงินแสนให้ได้ลุ้นจากข้อที่เหลือนะครับ
เรื่องที่เหลือต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

จากเรื่องบ้านของเราครับ
เวลาไปเก็บขยะก็ไปทั้งบ้านครับสี่คน

พอไปเก็บขยะไม่ได้ก็ไม่มีตังค์ใช้
บางทีก็ไปทอดแหหาปลาอย่างนี้ก็พอได้กินพอได้ซื้อกับข้าวครับ
ด้านข้างรถคันนี้ไม่มีตัวการ์ตูนสัตว์ชนิดใดนะครับ

เพราะว่าด้านข้างของรถคันนี้
ไม่มีตัวการ์ตูนแมวครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับ

และกุญแจดอกที่สองเป็นใครครับ

กุญแจดอกแรกถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันที
อย่าเสียเวลากับเขานะลูกเพราะว่าเวลามันจะเดินไป

ไม่ออก
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามก่อนนะครับ
ว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มีโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
มาดูซิหนึ่งหมื่นบาทอยู่ตู้ไหนเอ่ย

สำหรับวันนี้นะครับครอบครัวของคุณยายแขกนะครับจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ยายจ๋าขออนุญาตถามนะ
บาทเนี่ยยายคิดว่าเงินที่ได้วันนี้ครับจะนำไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนก่อนครับ
พาเขาฟังไปหาหมอก่อนค่ะ
ยังไงก็ต้องได้รับการรักษาก่อนเนอะยายเนอะ
โถหายใจก็เป็นข้าวฟ่างเลย
ยายตาพวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะ

ฝากครูปลายช่วยดูแลต่อด้วยนะครับ

คุณผู้ชมครับเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะมีความสุขได้กับชีวิตของเรา
ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลหรือปัญหาที่เราไม่พึงประสงค์
แต่ถ้าเราอยู่กับทุกสิ่งได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง
ผมเชื่อครับว่าบททดสอบชีวิตที่คุณผู้ชมไม่ต้องการจะออกไปจากชีวิตของคุณผู้ชมได้เอง
ขอฝากครอบครัวของคุณยายแขกให้คุณผู้ชมช่วยกันดูแลอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
เพราะว่าท่านลำบากเหลือเกินยังลำบากจริง
เราช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับคนละไม้คนละมือ
ผมเชื่อเลยครับว่าต่อลมหายใจได้หลายชีวิตได้อานิสงส์ได้บุญจริงครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณ ครอบครัวของคุณยายมากนะคุณตาเข้มแข็งนะครับ
แล้วพวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้บิวด้วยนะลูกนะคุณครูด้วยนะครับขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้คุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
สำหรับวันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผมต้องทำงานหนักถึงเช้าของอีกวันหนึ่ง
ต้องเป็นเสาหลักให้กับคนห้าคนในครอบครัวของผม
เหนื่อยครับแต่ว่ามันก็ต้องทนหยุดไม่ได้ครับ
ทำทุกวันถ้าหยุดมันก็ขาดรายได้ไปอีก
ปรุงยำปลาทูเค็มจำนวนสี่จานนะครับภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ ได้ ได้ได้ ได้ได้